สำหรับผู้ที่ใช้โทรศัพท์มือถือ

แม้ว่าเราจะเข้าไปตั้งค่าความเป็นส่วนตัว
แล้วก็ตามติดตามรายละเอียดจากรายงานครับ
ฝีก้าวแม้ว่าคุณไม่ต้องการ
นี่เป็นการค้นพบล่าสุดจากรายงานเชิงสืบสวน
ที่พบว่าแม้ผู้ใช้โทรศัพท์จะเข้าไปตั้งค่าความเป็นส่วนตัว

ก็ยังคงติดตามการเดินทางของคุณอยู่ทุกนาที
แต่แอปพยากรอากาศก็ยังรายงานสภาพอากาศ

แอปค้นหาข้อมูลที่ยังแสดงผลการค้นหา

แม้ว่าเราจะตั้งค่าความเป็นส่วนตัวแล้ว
แม้จะกลายเป็นข้อกังขาถึงการเข้าถึงความเป็นส่วนตัว
ได้อธิบายทุกอย่างชัดเจนอยู่แล้ว
ก็เป็นไปเพื่อเพิ่มประสบการณ์ที่ดีของผู้ใช้เอง

ที่ดูเหมือนพยายามจะทำให้ผู้ใช้เข้าใจอีกอย่าง
ทุกวันที่เราไปทุกวัน
อีกหลายร้อยล้านคน
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน